จังหวัดเชียงใหม่ฮะมีหนุ่มเปลือยกายหายตัวปริศนา
ทำไมถึงหนุ่มเปลือยกายฮะเขาไปเที่ยวน้ำตกกันแถวดอยสุเทพ
ปรากฏว่าผัดกันถ่ายผัดกันถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปมา
หนุ่มคนที่เปลือยกายหายตัวไปซะดื้อเลย
เหตุการณ์นี้ตามหากันตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งวันต่อไปเนี่ยยังไม่เจอตัวครับ
ไปสอบถามเพื่อนเพื่อนของคนที่หายก่อนนะ
บอกมาที่นี่น้ำตกห้วยแก้วประมาณสักสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นรู้จักน้ำตกห้วยแก้วไหม?
ทางขึ้นดอยสุเทพ ทางขึ้นดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นหนึ่งน้ำตกที่สวยที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวมันน้อยไงช่วงนี้
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไหนน้ำตกอุทยาน
มีคนอื่นเห็นเราเปลือยกายร่อนจ้อนด้วยเฮ้ย
เดินจากจุดที่ถ่ายรูปเดินขึ้นไปเฮ้ย
พวกคุณถ่ายรูปคนของผมไง ได้ถ่ายได้ไง ได้ทำไม เออ
ก็คุณมาเปลือยกายตรงนี้มันที่สาธารณะ

กลุ่มคนที่ถ่ายรูป สามสี่ คนเดินลงมาแล้ว

หาไปหามาเห็นฝนไหมฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยดังนั้นเนี่ยกลัวว่าน้ำป่ามันจะมา

ถ้าเดินไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยกลัวน้ำป่ามันจะมานะครับ
สุดท้ายแล้วหายังไงหลายชั่วโมงก็ยังหาไม่เจอ
หลงป่าไปหรือว่าเจอเหตุร้ายอะไรมากกว่านี้หรือไม่

ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้
เดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่พอฟ้าสว่างแล้ว

เพราะเสื้อผ้ามันยังกองอยู่เลย

ก็ยังหาไม่เจอนะครับ ค่ะ